มีพัฒนาอีกหนึ่งก้าวสำหรับวงการการศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนในกรุงเทพตอนนี้สามารถจะออกกำหนดการแต่งชุดนักเรียนและไว้ทรงผมได้อย่างอิสระแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้ครับ
ทางกรุงเทพมหานครออกหนังสือแจ้งโรงเรียนในสังกัด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งครับ
อนุญาตให้โรงเรียนกำหนดการใส่ชุดนักเรียนและไว้ทรงผมได้อย่างอิสระโดยไม่กระทบสิทธิมนุษยชนและลิดรอนสิทธิของนักเรียนโดยทรงผมนักเรียนจะสามารถไว้ได้อย่างอิสระครับ
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานสุขอนามัยที่ดีสะอาด
ซึ่งทางโรงเรียนต้องรับฟังความเห็นของนักเรียน
ผู้ปกครองเพื่อเข้าใจร่วมกันและตรงกัน

ให้ทางโรงเรียนกำหนดว่าแต่งชุดอะไรในวันไหน
สัปดาห์ละหนึ่งวันครับ
ซึ่งหนังสือนี้ลงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนมีผลบังคับใช้ทันทีนะครับ
โดยตำรวจทางหลวงได้จับนายพรศักดิ์เจริญล่าอายุ สามสิบหก ปี
ตามหมายสารจังหวัดธัญบุรีและสารจังหวัดมีนบุรี
ในข้อหาใช้ยานยนต์บนทางหลวงมีเจตนาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียม
คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท เมื่อรวมกับค่าปรับ สิบ เท่า
จะเป็นเงินที่ค้างชำระกรมทางหลวง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท
จนนำมาสู่การออกหมายจับและนำมาสู่การตามจับกลุ่มตัวดังกล่าวครับ
แล้วเรื่องนี้ใครอยากท่องเที่ยวด้วยรถจากไอน้ำต้องฟังเลย
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟทได้จัดขบวนรถพิเศษ
นำเที่ยวเป็นรถจากไอน้ำเส้นทางประวัติศาสตร์ระหว่างกรุงเทพถึงพระนครศรีอยุธยาครับ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ซึ่งเป็นรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ
โดยขบวนรถไฟพิเศษจะออกจากหัวลำโพงแปดนาฬิกาสิบนาที
จะไปถึงสถานีอายุทยา สิบนาฬิกายี่สิบนาที
นักท่องเที่ยวจะมีเวลา หก ชั่วโมงครับได้ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเที่ยวโบราณสถานและจะเดินทางกลับในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ถึงกรุงเทพ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เอาล่ะใครสนใจครับสามารถไปจองตัวได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่ง